ที่เรื่องของสัตว์ที่มักจะมาพร้อมกับความเชื่อ
เลื้อยไปที่ไหนขึ้นรถคันไหน
โอ้โหคนก็ต้องไปจ้องดูทะเบียนรถ
นี่มีสองที่นะฮะที่ฉะเชิงเซาคือฝนตกหนัก
งูเหลือมยาวสามเมตรเลื้อยเข้าไปในเล้าไก่ชน
แต่ว่าตัวนี้ไปเขมือบไก่ชน
เข้าท้องไปห้าตัวคุณโอ้โหกินซะอิ่มแปร่เลยนะครับ
ส่วนที่ปราจีนบุรีงูเหลือมซุกในล้อรถ
เจ้าของรถไม่รู้ก็ขับไปทำงานกระทั่งกลับมาถึงบ้าน
โอ้โหพังงะเลยนะฮะเห็นงูตัวนี้คุณผู้ชมไปดูกันนะครับ โอ้โห

แต่รถนี่ขับไปตะเวนไปทั้งวันเลย
คนเล่าเหตุการณ์คือคุณสมบัติสายสุดอายุห้าสิบปี
เจ้าของรถกระบะโตโยต้าหมายเลขทะเบียนบอกดีไหม
บ่อใบไม้บ่อใบไม้ห้าสี่ห้าสองระยอง
เล่าให้ผู้สิทธิ์ของเราฟังบอกว่าไม่รู้ว่างู

รู้อีกทีตอนมาจอดรถที่คอนโดแล้ว
คือประมาณสามทุ่มครึ่งของวันที่หกสิงหาคม

เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้รับแจ้งจากรปภคนหนึ่งของคอนโดแห่งนี้
ตำบลท่าตูมอำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรี

เข้าไปอยู่ในรถกระบะของผู้พักอาศัย
ตั้งแต่วันที่ ห้า สิงหาคมและมันนอนค้างอ้างแรม

เจ้าหน้าที่เดินทางไปจับแล้วครั้งหนึ่ง

ทำให้ไม่สามารถจับออกมาได้
ก็เลยยกเลิกภารกิจการจับไป
แล้วก็ไม่สามารถติดต่อเจ้าของรถได้
ก็คือพี่สมบัติติดต่อไม่ได้เลยทำไงดี
พอเช้ารุ่งขึ้นพี่สมบัติเขาก็ไม่รู้ไงว่ามีงู

ก็เลยขับรถไปทำงานปกติ

รอปภมาพบว่ายังมีงูเหลือมอยู่หน้ารถเลย
ทีนี้แจ้งเจ้าของรถทราบคุณผู้ชมดูสิฮะ
งูเหลือมตัวเมื่อกี้มันตัวยักษ์ใหญ่มากนะคุณนะ
ยาวประมาณสี่เมตรน้ำหนักประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ กิโล

ใครชี้ เจ้าหน้าที่ก็ชี้ให้ดูเลขทะเบียนรถทำไมต้องชี้อะคุณ คือมันเป็นมุมเนี้ยเวลาที่
เรื่องงูต้องมาถ่ายมุมนี้ให้ได้ห้ามพลาดอะ ใช่ เหรอฮะ ถ้าทีมข่าวของเราพลาดไม่ถ่ายมาล่ะ

ส่วนที่จังหวัดฉะเชิงเซาหน่วยกู้ภัยนำอุปกรณ์เข้าตรวจสอบ
บ้านพักเลขที่ สิบเอ็ด หมู่ สอง ตำบลบางวัวอำเภอบางปะกง

ถ้างูเข้าบ้านก็ต้องบอกเลขที่บ้านใช่ไหม

นายมาลัยพร ทิมดีอายุสี่สิบเอ็ด ปีเจ้าของ บ้าน แจ้งให้ฟัง เออสรุป ว่ากินไปห้า ตัวครับ
บอกว่ามีงูเหลือมเลื้อยเข้าไปกินไก่ชนในเล้า
แล้วก็พบภายในเล้ามีงูเหลือมยาวสามเมตร
โอ้โหท้องป่องเลยมันเลื้อยไปไหนไม่ได้แล้ว
เพราะเขมือบไก่ชนไปห้าตัว
ยังมีไก่ชนถูกรัดตายอยู่ในร้าวอีกสองตัว
หนีรอดออกมาได้ สาม ตัวนะครับ
นายมาลัยพอเล่าให้ฟังบอกว่าเลี้ยงไก่ชนเอาไว้สิบตัว
เมื่อคืนนี้ฝนตกหนักครับไม่ได้ยินเสียงอะไร

จนกระทั่งช่วงเช้าเพิ่งมาได้ยินเสียงไก่ร้อง
อยู่หน้าห้องออกมาดูเห็นไก่ชน
ทำไมออกมานอกเล้าไปดูในเล้า
พบว่างูอ้วนเลยและสองตัวนี้ถูกรัดตายแล้วนะครับ

มันกินไปห้าตัวนะคุณนะกระดิกได้แต่หางเนี่ยนะฮะ
ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็จับง่ายเลยล่ะครับ
เพราะว่า เลื้อยไม่ไหว ไม่ไหวเลื้อยไม่ไหว
ก็ต้องเอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับ